อยากจะให้มีการนำตัวช้างฮานาโกะจากญี่ปุ่นกลับมาประเทศไทย
เพราะว่าช้างฮานาโกะนั้นจากเมืองไทยไปอยู่ที่ญี่ปุ่นตั้งแต่อายุสองขวบ
ตอนนี้อายุหกสิบเก้าแล้วก็ต้องเรียกว่าเป็นคุณยายฮานาโก
แล้วเขาบอกว่าเหมือนกับว่าบ้านปลายชีวิตน่ะอายุเยอะแล้วอยากจะให้กลับมาเมืองไทยได้ไหม
แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าจะปลอดภัยหรือเปล่า
เพราะว่าคุณยายฮานาโกะเนี่ยไปอยู่ญี่ปุ่นมาตั้งนาน เกือบ เออเกือบจะทั้งชีวิต เขาก็ ชินนะ
และจริงแล้วสวนสัตว์ญี่ปุ่นเขาดูแลดีนะคะ
คนที่เคยไปเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าทางสวนสัตว์ญี่ปุ่นให้อาหารดีมากสะอาดมาก
เวลาให้กล้วยเนี่ยเขาปอกกล้วยให้ด้วยนะคือดูแลดีมาก
แต่เขาบอกว่าคือที่อยากจะให้กลับมาเมืองไทยเพราะเหมือนกับช้างนี้เป็นช้างไทยอะ
เหมือนอยากให้กลับบ้าน ใช่อยากจะให้กลับบ้านแต่พออายุเยอะกลับมาจะปลอดภัยหรือเปล่า
ระหว่างการเดินทางจะไหวไหม แล้วเขาก็เป็นขวัญใจคนญี่ปุ่นด้วย ค่ะ อื
แต่ในเว็บไซต์ก่อนหน้านี้ก็มีหลายคนที่เคยไปที่สวนสัตว์แล้วก็ไปเจอคุณยายฮานาโกะเนี่ย
ก็บอกว่าคุณยายน่าจะอยากกลับเมืองไทยนะเพราะว่า
คิดถึงคนไทยเวลาคนไทยไปแล้วพูดภาษาไทยจะเดินมาหาเลยเขารู้ภาษาไทย
รู้จำได้ จริงแล้วยังไงคะทางสวนสัตว์ที่นู่นว่ายังไงคุณรัชพร
คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านรองผู้อำนวยการของสวนสัตว์อิโนกาชิระ
ซึ่งก็เป็นที่ที่คุณยายฮานาโกะอยู่เนี่ยเขาก็ออกมายืนยันตั้งแต่แรกที่เป็นกระแสแล้วว่า
ทางสวนสัตว์เนี่ยดูแลคุณยายฮานาโกะเป็นอย่างดีนะ แล้วก็ถ้าจะให้คุณยายฮานาโกะเปลี่ยนที่อยู่ตอนนี้เนี่ย
น่าจะลำบากไม่ใช่ว่าหวงไม่ใช่ว่าไม่อยากส่งคืนให้
เพียงแต่ว่าถ้าดูจากพฤติกรรมดูจากลักษณะและอายุของช้างที่เป็นสัตว์ใหญ่แล้วเนี่ย
การเคลื่อนย้ายเขาในช่วงบั้นปลายชีวิตแบบนี้มันลำบาก แล้วก็มันจะเป็นผลเสียกับตัวของช้างเอง
และถ้า เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ เขาต้องไปทำความเข้าใจไปปรับตัวปรับที่อยู่อาศัยกันใหม่อีก ค่ะ
ซึ่งไม่สะดวกเลยสำหรับตัวของช้างเองนะคะ
อย่างที่บอกว่าหลายคนเนี่ยเขาก็มองว่าคุณยายฮานาโกะใช้ชีวิตอยู่โดดเดี่ยวมานานถึง หกสิบเอ็ด ปีในกรงคอนกรีต
เรื่องนี้นายฮิเดมาสะโฮริ หัวหน้าผู้ดูแลฮานาโกะในฐานะที่เป็นรองผู้อำนวยการสวนสัตว์อิโนกาชิระก็อย่างที่บอกว่ายืนยันแล้วว่า ทุกคนดูแลคุณยายฮานาโกะเป็นอย่างดีเลย
และช้างอายุมากขนาดนี้ถ้าจะให้เปลี่ยนที่อยู่อาศัยตอนนี้ไม่เป็นผลดีแน่ๆ เพราะว่าอายุเขามากเกินไปแล้วที่จะต้องไปปรับตัวกับสถานที่ใหม่ๆ
ทีนี้นายโฮริเลยออกมาอธิบายถึงเรื่องของการดูแลช้าง นายโฮริบอกว่าการดำเนินงานของสวนสัตว์ญี่ปุ่นเนี่ยจะแตกต่างจากชาติตะวันตก โดยสวนสัตว์ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีพื้นที่สีเขียวหรือว่าพื้นผิวนุ่มๆที่เหมาะกับสัตว์ขนาดใหญ่ ค่ะ
เพราะว่าสวนสัตว์ที่นี่เป็นเสมือนกับแหล่งศึกษาชีวิตของสัตว์ป่าแล้วก็ยังมีการออกมาเรียกว่าก็วิจารณ์กลุ่มที่เป็นกลุ่มอนุรักษ์สัตว์แล้วก็เป็นกลุ่มที่เรียกร้องให้คุณยายฮานาโกะเนี่ยย้ายออกจากสวนสัตว์แห่งนี้บอกว่าคนที่คิดแบบนี้บางทีก็เห็นแก่ตัวไปหรือเปล่าหัวดื้อหัวแข็งไปหรือเปล่าไม่ได้ศึกษาเรื่อง
ของพฤติกรรมเรื่องของชีวิต แล้วก็ความเป็นอยู่ของช้างจริง ๆ หรือเปล่า เพราะอย่างที่บอกอายุขนาดนี้ย้ายเขาไม่ได้แล้ว ใช่ เขาก็คงชินกับสถาน ที่คุ้นเคยกับคนที่เลี้ยงเขามา
สัตว์ใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้ย้ายกันง่ายแล้วอายุมากด้วย
ก็ไม่รู้ว่าในขั้นตอนการย้ายจะมีผลกระทบเรื่องสุขภาพหรือเปล่าเรื่องจิตใจอีก
เกิดตกใจเกิดเครียดขึ้นมาคือปัญหาเยอะมาก
คนญี่ปุ่นก็รักเขารักคุณยายฮานาโกะนะ
เขาจัดงานวันเกิดให้ทุกปีแล้วก็เป็นขวัญใจคนญี่ปุ่นด้วย
ทีนี้นอกจากทางญี่ปุ่นแล้วเนี่ย
กลุ่มอนุรักษ์สัตว์จากอเมริกาเขาก็พูดไปในทิศทางเดียวกัน
บอกว่าถ้าจะมีการย้ายคุณยายฮานาโกะถือว่าเสี่ยงเสี่ยงเกินไปที่จะทำเลย
สิ่งที่ควรจะทำก็คือมีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้น
อาจจะมีการขยายพื้นที่บ้างเพิ่มสระกลางแจ้งบ้าง
แล้วก็มีการก่อกองทรายเอาไว้ให้บ้าง
แล้วก็เปลี่ยนพื้นทางเดินให้เหมาะสมกว่านี้
น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคุณยายฮานาโกะในตอนนี้ค่ะ
ค่ะเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะว่า
ช้างฮานาโกะนั้นเหมือนกับเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีที่ดี

อบให้กับทางการญี่ปุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
ตอนนั้นเนี่ยช้างฮานาโกอายุสองขวบ
วันนี้เนี่ยอายุหกสิบเก้าแล้ว

ซึ่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับคุณชินเวศสารศาสตร์
ทายาทเจ้าของช้างฮานาโก
ซึ่งเล่าให้เราฟังแบบนี้นะคะบอกว่า
สวนสัตว์ญี่ปุ่นดูแลดีมากนะ
หลังจากก่อนหน้านี้กระแสในโลกโซเทียลวิพากษ์วิจารณ์ว่า
อยู่อย่างลำบากแต่จริงแล้วต้องทำความเข้าใจว่า
อยู่อย่างสบายมากแล้วเขาก็รักช้างฮานาโกะมาก

ก็คือร้อยเอกสมหวังสารศาสตร์เป็นคุณพ่อของคุณชินเวศ
ที่ส่งไปเพราะเห็นว่าญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง

ก็เลยไปซื้อพังคชาอายุสองขวบ

แล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อจากพังคชาเป็นฮานาโกะ

นำขึ้นเรือจากไทยไปที่เมืองโกเบ
หวังที่จะเป็นกำลังใจให้กับเด็กในญี่ปุ่น
ด้วยความสงสารเพราะว่าเขาแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง
แล้วก็ได้รับการยืนยันมาตลอดว่า
ทางญี่ปุ่นดูแลช้างฮานาโกะเป็นอย่างดี
ไปฟังเสียงคุณชินเวศหน่อยค่ะ ผมก็พออ่านในโซเชียลมีเดียปั๊บผมก็ติดต่อไปที่ผู้อำนวยการสวนสัตว์ ที่ฮานาโกะอยู่เขาก็บอกผมมาว่า
จริงเลย เป็นเรื่องข่าวลือทั้งนั้นฮานาโกะอยู่มีความสุขดี เพราะที่นั่นเราต้องชมเขานะครับว่าคนญี่ปุ่นนี่เขารักจริงๆ และเขาก็ดูแลอย่างดี คุณชินเวศก็เลยบอกว่า

เวลาใครที่ไปเที่ยวญี่ปุ่น
ก็อย่าลืมแวะไปหาฮานาโกะบ้าง

เวลาไปแล้วเรียกชื่อหรือพูดภาษาไทยเนี่ย

แล้วก็มาโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์บอกว่า

ก็น่าจะดีดีกว่านำตัวเขากลับมา
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเรื่องนี้
ควรจะพาฮานาโกกลับมาเมืองไทยหรือเปล่า

ผ่านไลน์แอปพลิเคชันไทยรัฐนะคะ

รวมถึงเรื่องของคุณยายฮานาโกะด้วยนะคะ